วินาทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่า
จะพาไปดูหญิงสาวที่น่าอิจฉามากที่สุด
นั่นก็คือต้าเหนิงค่ะคุณค่ะ
ที่บอกว่าอิจฉาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเป็นแฟนเจเจกฤษณภูมิอย่างเดียวนะ
แก๊งหนุ่มเขาถอดเสื้อเล่นน้ำกันอยู่
เธอคือหญิงสาวหนึ่งเดียวที่อยู่ในสถานการณ์นั้น
ดูสิว่าจะมีอะไรหลุดรอดออกมาจากหนุ่ม
จากปากของต้าเหนิงหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
มันเป็นความบังเอิญเพราะว่าหนูเดินไปแถวนั้นพอดี

ก็เลยขาดกรรมการกับคนเก็บลูก

คนก็อิจฉาเราไปเลย เออพี่ด้วย

มันเหนื่อยนะคะคือเราไม่ได้แบบว้าว
เพราะว่าบางทีเราก็เห็นเพื่อน อะไรประมาณนั้น
คือรูปมันอาจจะดูดีแต่ความจริงหนูวิ่งเก็บบอลไปเรื่อย
แบบตกน้ำเสียบ้างเอาไปล้างหรืออะไรอย่างนี้

เพราะว่าผู้ชายก็ถอดเสื้อเล่นน้ำอยู่แล้วอะไรอย่างนี้